เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ
เป็นวัยรุ่นผู้ชายสามคนเขาซ้อนจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมา
คนนี้อายุสิบเจ็ดไปทำร้ายร่างกายน้องก้าวอายุ๑๔
น้องก้าวบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายพอไปส่งโรงพยาบาล
น้องก้าวท่องผ่าตัดแล้วน้องก้าวก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็มีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จนสุดท้ายควบคุมตัววัยรุ่นผู้ชายที่ก่อเหตุได้ทั้งหมดแล้วค่ะ
ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองตราดนำตัวผู้ก่อเหตุทั้งสามคนเนี่ยค่ะ
เขายังเป็นเยาวชนอยู่ก็ต้องปิดบังใบหน้าอายุสิบเจ็ดทั้งสามคนเลยนะคะ
รุมทำร้ายน้องก้าวเด็กชายนันทพงศ์กรเป๋อายุสิบสี่ปี
ตอนแรกน้องก้าวบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็สุดท้ายไปส่งโรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัด
ใช้เวลาผ่าตัดสี่ชั่วโมง
แล้วน้องก้าวก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่าเส้นเลือดในหัวใจแตก จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสามคนเขาก็รับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุจริงๆเขาอ้างว่า

เขาเจอน้องก้าวขี่รถจักรยานยนต์ไปคนเดียวในตัวเมืองตราด
แล้วตัวเขาสามคนเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอพอดี

ตามไปในซอยข้างร้านตราดอินเตอร์เน็ต

พอไปเจอกันก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน

อายุสิบเจ็ดทั้งสามคนไปรุมเด็กอายุสิบสี่อะ

ส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตช่วงบ่ายของวันถัดมา

พลตำรวจรีประสานบุญเหมือนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตราดบอกว่า
หลังเกิดเหตุนะคะก็ได้ส่งชุดสืบสวนสอบสวน

ใกล้จุดเกิดเหตุแล้วก็ไปสอบปากคำพยาน

แล้วก็ส่งชุดสืบสวนไปจับกลุ่มคนก่อเหตุทั้งสามคน
จับได้ที่บ้านพักค่ะในพื้นที่ตำบลวังกระแจและตำบลท่ากลุ่ม
ก็นำตัวมาสอบปากคำช่วงเช้าของวันนี้นี่เอง
ก็ตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ทางตำรวจก็ได้เชิญแม่ของน้องก้าวผู้เสียชีวิตนะคะ

ให้มาเจอกับผู้ต้องหาทั้งสามคน
เพราะผู้ต้องหาทั้งสามคนเขาอยากจะขอขมา
เนี่ยค่ะเขาก็ไหว้ขอขมา

เพราะว่าสูญเสียลูกชายไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
คุณแม่จิราพรคือพูดทั้งน้ำตาเลย
ว่าคุณแม่เนี่ยยังสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของน้องก้าวนะ
แม่บอกว่า คือน้องก้าวลูกชายของแม่เนี่ยถูกทำร้าย
มีแผลมีรอยฟกช้ำที่หัวแล้วก็ที่แขนสองข้าง
แต่แม่บอกว่าไม่น่าจะถึงขั้นเสียชีวิต
เพราะว่าก่อนอาการซุดเนี่ยยังคุยรู้เรื่อง
หลังจากความดันลดลงมีน้ำหรือเลือดในช่องท้อง

พอเข้าห้องผ่าตัดไปแล้วเนี่ยน้องก้าวเสียชีวิตเลยค่ะ
พยาบาลก็มาเรียกหนูจูงหนูเข้าห้องผ่าตัด
หนูก็เห็นลูกเขากำลังเอาอะไรซับเลือดลูกหนูอยู่
แล้วหมอหันมาบอกว่าโดนเส้นเลือดใหญ่

หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกเส้นเลือดใหญ่
เสียเลือดเยอะ ซึ่งหนูว่ามันไม่น่าจะตายอะ
เด็กโดนตีแค่ตรงอกก็ไม่มีอะไร
มีแค่ตรงนี้แล้วก็เย็บรอยเย็บแค่นั้นนะคะ
เรื่องลูกตายอะ คนเราโดนเยอะกว่านี้ยังไม่ตายอะ
แต่นี่มันเด็กมันเข้าห้องผ่าตัดเสร็จอะ
คือแม่ก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงน้องก้าวถึงขั้นต้องเสียชีวิต
นะคะเพราะว่าดูจากบาดแผลแล้วเนี่ยไม่น่าจะเสียชีวิต
แล้วก็ตอนไปโรงพยาบาลยังพูดคุยกับแม่ได้ปกติ
แต่พอเข้าห้องผ่าตัดใช้เวลาผ่าตัดนานสี่ชั่วโมงค่ะ
แล้วก็พอพยาบาลไปเรียกแม่ให้ไปดูอาการ
คุณหมอก็บอกว่าน้องก้าวคือสาหัสมากเสียเลือดมาก
อาจจะไม่รอดเพราะว่าเส้นเลือดในหัวใจแตก

นายสุทัศน์วิชัยลักษณ์ผู้มนุยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตาก

ก็ได้นำให้คำปรึกษากับครอบครัวของผู้เสียหาย
แล้วก็เตรียมช่วยเหลือตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทน
และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาปี สองพันห้า
ส่วนศพของน้องก้าวตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไผลล้อมค่ะ
จะมีพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้